คุณยายบวนหน่อยโอ้โหคนพูดถึงกันเยอะ

แต่วันนี้ก็อาจจะชัดเจนพอสมควรแล้วล่ะ
นะครับเพราะว่าคุณยายเขาก็บอกมาแล้ว

คุณยายบวนวัยแปดสิบเก้าปีที่บุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากสังคม
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ

นางบวนโลสุวรรณวัยแปดสิบเก้าปีนะครับนางบวน

ลูกสาวชื่อนางรัฐดาวันอายุหกสิบหกนะครับ
เป็นชาวบ้านสี่เหลี่ยมตะบนเจริญศุกร์

ออกมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนี่ลูกสาวถึงขั้นร้องไห้
ร้องไห้เลยนะครับบอกขอร้องเรียนขอความเป็นธรรมหน่อย
ตั้งแต่สองวันก่อนหน้านี้นะฮะ
นำหนังสือจากกรมบัญชีกลางมาทวงเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากยายบวน
ซึ่งจ่ายให้ยายบวนเนี่ยมาตั้งแต่ปีสองห้า
รวมแล้วเป็นเงินแปดหมื่นสี่พันกว่าบาทนะครับพร้อมกับดอกเบี้ยนะฮะ
อ้างว่าเป็นการจ่ายเงินซ้ำซ้อนกันเพราะยายบวนได้รับเงินบำนาน
จากลูกชายที่เป็นทหารแล้วเสียชีวิต แล้วไปรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีก
อย่างนี้ถือว่าซ้ำซ้อนกันต้องเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืน
อากาศที่เสียชีวิตไปเดี๋ยวค่อยเป็นทหารบกเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะตรงนี้นะฮะ
คือลูกสาวกับยายบัวเนี่ยบอกว่า ไม่เคยรู้มาก่อนว่าหากได้เงินบำนาน
แล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
พร้อมกับตั้งคำถามว่าเอ้าอย่างนี้มันเรื่องการจ่ายเงินซ้ำซ้อนของหน่วยงานทางราชการไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมปล่อยให้ล่วงเลยมานานถึงสิบปีแล้วเพิ่งมาทวงเงินคืนจากยายบวน
ก็เลยกังวลว่าจะไม่มีเงินจ่ายนะอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบมาแก้ไขมาช่วยเหลือหน่อย
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะปีสองห้าสี่สี่นะครับจ่าสิบเอก
จักราวุธโลสุวรรณลูกชายของยายบวนเป็นทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ด
จังหวัดนครราชศรีมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์คลังแสงระเบิด
นี่นะฮะลูกชายของยายบวนนะครับ ทางต้นสังกัด
ก็ได้จ่ายเงินบำนานพิเศษให้กับบีดามารดาและภรรยาของจ่าสิบเอกจักราวุธรวมสามคน
คนละห้าพันบาทต่อเดือน นี่ฮะก็มีในใบที่เป็นพ่อนะครับมียายบวนที่เป็นแม่นะครับ
แล้วก็มีภรรยานะฮะรวมทั้งจะส่งเสียลูกสองคนให้เรียนจนจบปริญญาตรี สองห้าสี่สี่นะ
หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในใบสามีของยายบวนเสียชีวิต แต่ก็ยังได้เงินบำนานเดือนละ ห้าพัน บาทอยู่เช่นเดิมนะครับ
ปีสองห้าห้าสามยายบวนเริ่มได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
จากนั้นก็เพิ่มปรับตามอายุเป็นแปดร้อยบาทต่อเดือนตอนนี้คุณยายแปดสิบเก้าแล้วนะครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองต้นสังกัดของลูกชายนะฮะก็คือทางทหาร
ได้ปรับเพิ่มเงินบำนานพิเศษให้กับยายบวน
จากเดือนละห้าพันเป็นหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือน
แล้วก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

เนี่ยสองหน่วยงานรวมเป็นหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทต่อเดือน

มีการดำเนินโครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม
ผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมที่เป็นลักษณะ
ของสังคมออนไลน์ นะระบบออนไลน์นะครับ ค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการจ่ายตรงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

ระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ขอให้ตรวจสอบข้อมูลของคุณยายบวนหน่อยว่า
เป็นผู้ได้รับบำนานแล้วหรือไม่
ก่อนที่กรมบัญชีกลางจะส่งหนังสือตอบกลับมาว่า
ยายบวนเนี่ยได้รับเงินบำนานพิเศษ
กรณีลูกชายเป็นทหารเสียชีวิตจากเหตุคลังแสงระเบิด
ทีนี้หลังจากยายบวนได้รับเงินบำนานพิเศษของลูกชายที่เสียชีวิตตั้งแต่ปีสองห้าสี่สี่มาแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้ครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมปีห้าสามเดือนละเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็ปรับเพิ่มตามเกณฑ์อายุจากเจ็ดร้อยเป็นเดือนละแปดร้อยบาทเมื่อปีห้าหก
กระทั่งปีหกสองเนี่ยนะฮะธันวาคมมีการระงับจ่ายเพราะว่าตรวจสอบพบว่าผิดหลักเกณฑ์เนื่องจากได้เงินบำนานอยู่แล้วเนี่ย
ก็เท่ากับว่ายายบวนเนี่ยได้มาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งสุดท้ายที่เขาระงับเนี่ย แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
นี่นะฮะ ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเราไปตรวจสอบเนี่ยนะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกมาปี สองห้า
กำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอาไว้ก็คือ
ผู้ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็คือผู้ได้รับเงินบำนานเบี้ยหวัดบำนานพิเศษเงินอื่นใดลักษณะเดียวกันนี่อันนี้ไม่ได้ต้องไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ไม่ได้ต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้อง
ถิ่นเขาจัดให้เป็นประจำ นี่นะฮะคุณยายจะเข้าหลักเกณฑ์ก็คือได้บำนาญแม้ว่าหลายคนจะบอกอ้าวก็มันเป็นบำนาญที่เกิดจากลูกชายที่เสียชีวิตจากการรับราชการทหาร เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหก ค่ะ
พร้อมกับภูมิกับการสพเฉลิมพระเกียรติ
นายกอบตเจริญศุกร์ด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ไปหายายบวนที่บ้าน ไปคุยกันเรื่องแนวทาง
ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้เสนอให้ยายบวนก็คือเอาอย่างนี้
มันไม่สามารถที่จะยกเลิกยกเว้นอะไรได้หรอก
ยังไงต้องชำระคืน ผ่อนชำระคืนไหม
ตามระเบียบที่กำหนดไว้คือหากชำระคืนทั้งหมด
ภายในหนึ่งปีเนี่ยจะไม่คิดดอกเบี้ยแต่หากเกินหนึ่งปี
จะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
แต่คำถามก็คือว่าตกลงแล้วใครผิดใครพลาด
แล้วจ่ายให้ยายบวนแล้วยายบวนแล้วกฎหมายออกมาตั้งแต่
ตอนที่ออกมาปีหกหนึ่งถ้ามีบำนานแล้วไม่ได้

มีหลายคนก็พยายามให้ข้อมูลทางด้านกฎหมาย
แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเยอะมาก

นะคะเพราะไม่แน่ใจว่ามีคนอื่นอีกไหมที่เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ดังนั้นข่าวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเพื่อที่จะได้นำไปคิดต่อ
ว่าจุดที่มันเกิดความไม่เข้าใจหรือว่ามันบกพร่องหรือมันอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะก็ไปเจอยายบวนลูกสาวยาด
เหมือนเขาก็คุยกันหารือกันที่บ้านนะคะว่าทางครอบครัวจะเอายังไงกันดีนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดบุรีรำ
นำข้าวสารสิ่งของไปมอบให้กับคุณยาย
แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดต่างเพิ่มเติมด้วย
เพื่อที่จะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือ

ยายบวนลูกสาวและหลานหารือกันแล้ว

จะหาเงินมาคืนให้นะคะ
จะหาเงินมาชำระเบี้ยยังชีพคนชราย้อนหลังตามระเบียบทั้งหมดเลย อืม
คุณยายเลือกแบบไม่มีดอกเบี้ยคือภายในหนึ่งปี
แต่ก็คุยกัน
คุยกันภายในครอบครัวว่าภายในหนึ่งปีเนี่ย

เพราะว่ามันก็ไม่มีรายได้กันอยู่แล้วคนในครอบครัว
ก็เลยคุยกับทางอบตว่าขอจ่ายยอมจ่ายคืนได้ทั้งหมด

จากหนึ่งปีเป็นยี่สิบเดือนได้ไหม

คือส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะต้องแบ่งจากเงินบำนานพิเศษกรณีลูกชายเสียชีวิต
ที่คุณยายได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มาแบ่งชำระในแต่ละเดือน
ดังนั้นเงินก็จะเหลือใช้ภายในครอบครัวไม่เท่าไหร่ อืม
ตอนนี้ก็ยังรอคำตอบจากอบตนะคะ
ยืดเวลาได้ไหมจากสิบสองเดือนขอเป็นยี่สิบเดือนได้ไหม

คืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์ตามระเบียบ
เพราะคุณยายเข้าใจแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เข้าใจว่านี่คือเงินหลวงนะคะ
ให้เวลา พร้อมลูกหลานก็จะพยายามหา หาจ่ายตามระเบียบ แต่ก็ขอเวลาแค่ ยี่สิบ เดือน ทางอบตจะให้เวลาได้
หรือไม่จะรอคำ ค่ะส่วนส่วนที่จะรับบริจาคไม่ขอรับบริจาค
ค่ะถ้าใครจะช่วยเหลือก็ให้มาช่วยเหลือที่บ้าน ค่ะ
ช่วยเหลือคุณแม่ที่บ้านสภาพครอบ
กระสายทั้งคืนไม่ได้หลับนี่ก็สงสาร
อบตตรงนี้อยากพยายามหาเงินมาช่วยแม่
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ ค่ะ
อายุแปดสิบแล้วจะมารับภาระอย่างนี้สงสารคุณแม่

คุณยายบวนที่อบตเจริญศุกร์ที่บุรีรำเนี่ย
ทวงเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จ่ายมา
ย้อนหลังสิบปีแปดหมื่นกว่าบาท
สุดท้ายคุณยายบวนบอกว่าตัดสินใจแล้วเนี่ยฮะ

แต่ขอผ่อนจ่ายยี่สิบเดือนแบบไม่มีดอกเบี้ย
บวนบอกว่าหลังจากอบตแจ้งระงับการเบิกจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เมื่อปีหกสองที่ตรวจพบว่าได้รับซ้ำซ้อนกับ
บำนานของลูกชายที่เสียชีวิตไปเนี่ยที่เป็นทหารเนี่ย
รับว่าหลังจากได้รับแจ้งจากอบตก็ตกใจจนเป็นลม
ถึงขั้นล้มกระแทกพื้นเลย
เพราะยายเนี่ยมีหนี้สินทกศอีกแสนกว่าบาทนะ

จนถึงขณะนี้แม้ว่าจะตกลงในเบื้องต้น
คิดว่าจะเอาอย่างนี้แต่ยังไม่ได้เซ็นเอกสารอะไร
กับทางอบตในการคืนเบี้ยยังชีพย้อนหลังนะฮะ
เขาบอกว่ามีเงินนานแล้ว แล้วเงินคนแก่นี่
ตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ฉันก็ให้ตัด
แต่ ตัดสิทธิ์มาตั้งปีหนึ่งแล้วก็
มาเรียกให้ฉันหาหายตอนนี้นะ
ฉันก็ไม่มีอะไรเลยอายุก็มากไอ้นี่ก็มาก
ลูกฉันนี่ก็มันก็เป็นโรคหอบหืด
แล้วก็ เนื้องอกในปอดมันก็มันก็ไม่มีแรงจะหาช่วยฉันหรอกค่ะ

ค่ะ สรุปที่เขาเอาเอกสารมาให้ไม่ได้เซ็นถูกไหมคะ ไม่ได้เซ็น คือทางกรมปกครองเขา

ให้คอยดูเขาจะมาช่วยทีหลังอีก

ใจว่าเดี๋ยวจะคืนให้นะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ที่ยายตัดสินใจแบบนี้เป็นอย่างนี้ครับ
มันไม่ใช่ความผิดของประชาชนหน่วยงานภาครัฐไม่ตรวจซ้ำซ้อนกันเองหรือเปล่า
นางสาวทสาชินรำผู้มนวยการกองสวัสดิการสังคมของอบตสำโรงใหม่
แล้วก็นายพานุรุษเดชวารีนักพัฒนาชุมชนอบตสำโรงใหม่นะครับ
บอกว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะ
ครั้งที่ยายบวนไปลงทะเบียนคนชราเมื่อปี สองพัน
ตอนนั้นเป็นช่วงที่เทคโนโลยีมันยังไม่สามารถลิงก์ข้อมูลกับกรมบัญชีกลางได้
กับทางท้องถิ่นมีแต่เพียงการซักประวัติ
คือก่อนจะรับเงินผู้สูงอายุช่วยเหลือคนชะลาอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาจะถามกันว่าคุณมีสวัสดิการอย่างอื่นที่มันจะไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะทุกพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้หมดค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานในพื้นที่มีอบตอย่างเงี้ยไปถามตามบ้านเลย
แล้วก็มีเอกสารเป็นแบบฟอร์มให้กรอก ให้เซ็นว่าคุณได้รับเงินอื่นอีกหรือไม่จากทางภาครัฐ ใช่
ไม่งั้นถ้ามันเป็นข้อยกเว้นคุณก็จะไม่ได้ ใช่
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนั้นก็ไปสอบถามยายบวนตอนนั้นนะฮะปีห้าสามนะครับว่ายายได้รับเงินสวัสดิการอะไรไหม
ยายให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่มี ไม่เคยได้รับ อบตก็เลยเอาชื่อของยายบวนเนี่ยเข้ารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จ่ายมาตามปกตินี่แหละก็เป็นสิบปีอะ อืม
ประเด็นมันก็เลยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ การที่เราลงทะเบียนมันสามารถสอบได้แค่การนั่งคุยกันคือระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้สูงอายุในการขึ้นทะเบียนโดยเบื้องต้นเราก็ต้องสอบถามอยู่แล้วว่าได้รับเงินเดือนจากไหนบ้างรายได้ได้ขั้นขั้นต้นก็คือ ก็น่าจะประมาณว่าน่าจะไม่มีรายได้หรืออาจจะเป็นข้อที่คุณยายอาจจะ ไม่
ไม่รู้ว่าเงินเดือนตัวนี้มันเป็นคนละส่วนกันมันอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน เบี้ยยังชีพเนี่ย ทางคุณยายได้รับปีห้าสามตุลาห้าสาม นะครับซึ่งซึ่งซึ่ง การที่เราสอบถามไปทางกรมบัญชี
เพื่อที่จะให้ทราบช่วงระยะเวลาที่
เงินบำนาญกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพที่ซ้ำซ้อนกันมานะครับว่าเป็นระยะเวลากี่ปี ทีนี้พอต่อมาปี หกสอง ข้อมูลเขาซิงกันเขาตรวจเจอไงเขาก็เลยมาไล่ย้อนหลังทีนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็
ให้ว่ามันไม่ใช่เหตุซ้ำซ้อนหรือว่าเรื่องที่ไม่รู้จริงๆแต่ว่า เจ้าเจ้าตัวผู้ที่เขาทวงเงินไปเขาเคยให้ข้อมูลว่าเขาไม่ได้มาอย่างอื่นเลย ค่ะ
ก็เลยให้สิทธิ์ตรงนี้ไปก็เลยมีการทวงย้อนหลังนะครับ

บอกว่าตอนนี้ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเอกสารหลักฐานจากทางอบตนะฮะที่บอกว่าเนี่ย
คุณยายเขาเคยกรอกว่าอย่างนั้นบอกว่าอย่างนี้ น่าจะใช้เวลาสักสามวันนะครับ
พุธที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้คงจะสรุปผลได้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
ข้อเท็จจริงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากขั้นตอนไหนกันแน่
เกิดจากการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงไม่ถูกต้อง
ของตัวของผู้ที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
หรือเกิดจากความผิดของเจ้าหน้าที่เองหรือไม่

จริงยายลูกแกก็เป็นพยาบาลนะคนนี้อ่ะมีเป็นพยาบาลอยู่คนมั้ยแต่บางคนอยู่ก็
เจ้าที่ก็มากำกับอีกที คือตอนนี้เรามองว่าเนี่ยเราคุยกับคุณยายเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราค่อยมาสอบเจ้าหน้าที่ เป็นขั้นต่อไปใช่ไหมคะ จริงยายลูกลูกแกก็เป็นพยาบาลนะอีกคนหนึ่งอะอืม อ่าไม่รู้ว่าผมมีเป็นพยาบาลอยู่คนไหมแต่บางคนอยู่ก็ ก็อยู่ด้วยกันนะนะเออบางคนเขาว่าจะบอกเดือดร้อนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ คนเล็กหรือเปล่าครับ
ก็เป็นว่าท่านนายอำเภอบอกว่าเดี๋ยวตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเนี่ย
วันน่าจะรู้เรื่อง ถ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวต้อง ใช่ค่ะ
ไล่ดูว่าวันที่ถามเนี่ยถามแล้วแบบเข้าใจไหมแบบไหนคนที่
เขาเป็นคนมาขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเขาชัดเจนหรือไม่ชัดเจน
ในคำถามแล้วเขาตอบอะไรไป หรือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอายุ
คงอายุความอะไรมันต้องไปไล่ในข้อกฎหมายกันอีกเยอะเนี่ย